มีอยู่หน่วยงานหนึ่งที่ทางผู้เสียหายบอกว่าไปยื่นเรื่องร้องเรียนเอาไว้นะครับ
คือทางสคบนะฮะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
เดี๋ยวเราสอบถามหน่อยนะฮะว่ากรณีนี้เนี่ย
ตกลงแล้วช่วยเหลือหรือดำเนินการกันได้อย่างไรบ้างนะครับ
ท่านภูมิในการฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ด้านสัญญาของสคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
ท่านผอฤทธิรทวีทรัพย์นะครับ

ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับและผู้ร่วมรายการใช่ไหมครับสองท่านใช่ไหมครับ ผมด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับ

ท่านท่านผอครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างนี้กรณีของผู้รับเหมาทิ้งงานอะถ้าผู้เสียหายเขาไปยื่นเรื่องร้องเรียนเนี่ยเราช่วยเขาได้ไหมฮะมันสามารถทำยังไงได้บ้างฮะ
ก็เรียนเรียนท่านอย่างนี้นะครับว่าในประเด็นที่มีการร้องเรียนไว้ที่สคบแล้วเนี่ยในมิติการดำเนินการทางแพ่งเนี่ยเราดำเนินการจนสุดกระบวนการนะครับคือนำคดีขึ้นสู่ศาลแทนผู้บริโภคคดีผู้บริโภคเนี่ยไม่ต้องกังวลครับไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าเสียหายไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีทั้งสิ้น นะครับใน ขณะเดียวกันเนี่ยระหว่างทางนะครับถ้าเกิดว่าเรครับาสามารถติดตามตัวผู้รับเหมาหรือผู้รับจ้างที่ทิ้งงานไปได้เนี่ย มาให้รับผิดชอบชดใช้ได้เนี่ยมันก็จะเกิดผลดีกับผู้เสียหายนะครับทีนี้ใน
กระบวนการอย่างที่ร้องที่สคบแล้วเนี่ยนำเรียนเพิ่มเติมนะครับว่า ในธุรกิจรับจ้างก่อสร้างบ้านเนี่ย ครับ
มันจะมินเมย์อยู่สองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือเป็นเรื่องว่าใช้สัญญาทางแพ่งเนี่ยบาง
บังหน้าเพื่ออำพลางไม่ให้เป็นความผิดทางอาญานะครับกระบวนการเนี้ย
มีแน่นอนในเรื่องของพฤติการต่างแต่ก็ขึ้นอยู่กับข้อที่จริงและ
พยานหลักฐานนะครับว่าในเจตนาของผู้ที่รับจ้างเนี่ย
เขาเจตนาจงใจมาตั้งแต่ต้นนะครับหรือว่ามีใช้พฤติการอะไรต่างมาแฝง
เพิ่มเติมเข้าไปก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปดูที่ข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
แต่ส่วนหนึ่งนะครับมาตรการทางอาญาเนี่ยสคบก็ดูแลนะครับ
เพราะว่าเรื่องการรับจ้างก่อสร้างบ้านเนี่ย
เป็นธุรกิจที่คณะกรรมการว่าด้วยสัญญานี้กำหนดเป็นธุรกิจควบคุมสัญญาอยู่แล้ว
ผู้ใดก็ตามนะครับที่รับจ้างก่อสร้างบ้านแล้วไม่ใช้ข้อความตามสัญญาที่คณะกรรมการหรือกฎหมายกำหนดเนี่ย
มีโทษทางอาญาจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองแสนหรือทั้งจำทั้งปรับครับท่าน
ตรงนี้ทางสคบจะดำเนินการเองหรือว่าทางผู้เสียหายเขาต้องไปดำเนินการทางอาญา
ในทางอาญานี้สคบถ้าปรากฏข้อจริงชัดนะครับอย่างวันนี้รู้ชื่อรู้ตัวของผู้ทำความผิดเนี่ย
เราสามารถดำเนินคดีได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าในส่วนของผู้เสียหายที่เขาไปร้องเรียนกับสคบไว้
สคบยืนยันว่า มีหน่วยงานในการช่วยเหลือดำเนินการจนถึงขั้นฟ้องศาลใช่ไหมฮะ
ในทางแพ่งนี้เรายินดีครับเรายินดีดำเนินการช่วยเหลือจนสุดกระบวนการเลยครับท่าน
เพราะฉะนั้นอย่างพี่นี้กับพี่ยุ่นแล้วก็บรรดาบ้านอีกสิบสามสิบสี่หลังเนี่ย
ตอนนี้เขาต้องทำยังไงต่อครับท่านท่านผอฮะ ตอนตอนนี้ท่านท่านทั้งสองรายที่ที่อยู่ในรายการนี้
ท่านท่านร้องเรียนที่สคบแล้วใช่ไหมครับ ไปร้องแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อยังครับ
ไปที่กระทรวงยุติธรรมก็หมดเวลาแล้วก็เลยยังไม่ได้ไปสอบ ยังไม่ได้ไปร้องที่สคบครับท่านครับ
ครับครับครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับท่านคือกระบวนการตอนนี้ท่านท่านเลขาธิการสคบหรือนำนโยบายรัฐบาลเนี่ย
คือการร้องเรียนสามารถร้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ได้ครับ
เข้าเว็บไซต์ของสคบก็ร้องเรียนได้ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือแนะนำว่าให้ผู้เสียหายร้องเรียนมายังสคบทางทางคดีแพ่ง
เดี๋ยวสคบเนี่ยมีหน่วยงานมีเจ้าหน้าที่ในการช่วยเหลือแล้วก็ดำเนินการจนถึงขั้นฟ้องร้องในชั้นศาลทางคดีแพ่ง
ใช่ครับใช่ครับ แล้วถ้าพิสูจน์ทราบได้เดี๋ยวสคบจะไปตรวจสอบต่ออีกว่า
ผู้รับเหมาเนี่ยเรื่องการสร้างบ้านเนี่ย ตั้งใจหรือว่าเจตนาจะไปโกงเขาหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าพบว่ามีเจตนาเนี่ยเดี๋ยวสคบก็จะดำเนินคดีอาญาเหมือนกัน
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ในในทางอาญาเนี่ยเดี๋ยวต้องดูข้อที่จริงและพยาน
ฐานเพิ่มเติมแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าธุรกิจรับจ้างก่อสร้างเนี่ย
นะครับเป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญานะครับ
เมื่อเป็นธุรกิจควบคุมสัญญาเนี่ยต้องใช้ข้อความตามสัญญาที่กฎหมายกำหนด
ครับถ้าไม่ใช้ข้อความตามสัญญาที่กฎหมายกำหนดเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายมีโทษทางอาญา
ประกาศฉบับนี้มีโทษทางอาญาครับก็จะดำเนินคดีในข้อหานะครับ
อย่างทางแพ่งเนี่ยถ้าผู้เสียหายเขาไม่ได้อยากให้กลับมาสร้างบ้านให้อีกเนี่ย
ก็เรียกเป็นค่าเสียหายคืนได้ใช่ไหมฮะ ก็ได้สองส่วนครับ
คือหนึ่งผู้บริโภคเองมีสิทธิ์เลือกสัญญานะครับแล้วก็ถ้าผู้ประกอบธุรกิจผิดสัญญา
หรือไม่ปฏิบัติตามสัญญานะครับก็สามารถจะ
เมื่อเลิกสัญญาแล้วก็สามารถจะว่าจ้างให้บุคคลภายนอกเข้ามาดำเนินการแก้ไข
แล้วก็เรียกค่าเสียหายจากผู้ประกอบธุรกิจที่เป็นฝ่ายผิดสัญญาเนี่ย
ผมขออนุญาตถามตรงนี้เผื่อจะเป็น สื่อกลางในการช่วยเหลือแทนผู้เสียหายเขาได้นะครับ
เขามีสิบสี่หลังครับท่านผอ ถ้าเกิดว่าไม่ยื่นทางออนไลน์เนี่ย
เขาสามารถไปหาท่านผอหรือว่าเดินทางไปหาที่สคบได้ไหมฮะ

ได้ได้ทั้งสองช่องทางครับเอาที่ทางผู้เสียหายหรือผู้ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย

อย่างนั้นเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตจะให้เบอร์โทรศัพท์ทางท่านผอไว้กับทางทางฝั่งพี่ผู้เสียหายแล้วกันนะฮะ
เพื่อจะได้นัดหมายกันแล้วก็ไปพบไปเจอไปยื่นเรื่องกันนะครับ

กันกับข้อที่จริงอย่างที่เรียนตอนต้นว่าเอ๊ะบางรายเนี่ยเจตนานี้ชัดเจนว่าจะจะผิดไปทางอาญาด้วยนะครับ
ได้รับผิดชอบนะครับต่อปัญหาที่มันเกิดขึ้น
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ต้องช่วยกันนะครับ
หรือว่าทางหน่วยงานที่ไปแจ้งความดำเนินคดี

ผมเข้าใจว่าน่าจะช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียหายได้ด้วยส่วนหนึ่งครับ
คือผู้รับเหมาดีก็มีเยอะแต่ผู้รับเหมาที่แบบเป็นศรีถนนชัยทำสัญญาแบบนี้ขึ้นมาเพื่อจะไปหลอกเงินเขาเนี่ยให้ดูลักษณะทางแพ่งอันนี้ก็มีใช่ไหมฮะที่สคบเจอ

โอ้โหพอสมควรด้วยขอบพระคุณนะครับท่านครับ
พื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี